พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดบ้านไร่ในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะคะ
อย่างที่เราทราบกันว่าที่วัดบ้านไร่เนี่ยก็จริงก็เป็นวัดประจำของหลวงพ่อคูณนะคะ
เพียงแต่ว่างานจริงแล้วเนี่ยพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่หลวงพ่อคูณจะไปจัดที่ขอนแก่น
วัดบ้านไร่เองก็จัดงานคู่ขนานกันไปด้วย ซึ่งวันนี้ค่ะพุทธศาสนิกชนก็ยังคงหลั่งไหลมา
วางดอกไม้จันทร์ที่หน้าหีบศพบรรจุสรีระสังขารจำลองหลวงพ่อคูณปริสุทธโธกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่มาจากบ้านไร่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
เดินทางมาที่วัดบ้านไร่ร่วมกันทำบุญตักบาทในช่วงเช้า
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดแล้วก็เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
ซึ่งการทำบุญตักบาทในครั้งนี้มีพระสงฆ์ที่บวชอุทิศถวายแด่หลวงพ่อคูณ
ร่วมบินทบาทกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรูป
โดยการตักบาทก็จะจัดขึ้นทุกเช้าไปจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมค่ะ
ชาวบ้านเขาก็นำอาหารจำนวนมากมารวมกันที่โรงทานด้านหลังวัด
ถวายแด่พระสงฆ์ในครั้งนี้ด้วย
ตลอดทั้งวันนะคะก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลย
ส่วนใหญ่ก็จะสวมใส่ชุดขาวดำเพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยแด่หลวงพ่อคูณ
เดินทางมาวางดอกไม้จันทร์หน้าหีบศพทองซึ่งบรรจุสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณ
ที่ทำจากหุ่นขี้ผึ้งซึ่งภายในหุ่นขี้ผึ้งก็จะบรรจุเล็บเส้นผมฟันแล้วก็เครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อไว้ในนั้นด้วย
นอกจากนี้ทางวัดเองยังจัดสถานที่ให้พุทธศาสนิกชนยืนต่อแถวบริเวณด้านหลังพระอุโบสถ
เพื่อขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์บนเมนลอยเก้ายอดที่ประดิษฐานสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณทางเดียวค่ะ
จากนั้นก็จะให้ลงอีกฝั่งเพื่อเป็นการจัดระเบียบผู้คนไม่ให้เบียดเสียดยัดเยียดจนเกินไป
เพราะว่าพอยิ่งใกล้วันพระราชทานเพลิงศพเมื่อไหร่เนี่ยนะคะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ยิ่งหลั่งไหลกันมาที่วัดบ้านไร่จำนวนมาก
ตอนนี้รถเนี่ยไล่ติดกันไปตั้งแต่หน้าวัดแล้วค่ะ
โดยบริเวณรอบวัดเองก็มีการจัดนิทัศกาลต่างๆทั้งนิทัศกาลคุณงามความดีที่หลวงพ่อคูณเคยทำให้กับแผ่นดิน
จัดแสดงรูปภาพหลวงพ่อคูณกว่า หนึ่งร้อย รูปจาก หนึ่งร้อย ศิลปินทั่วประเทศ
ซึ่งบริเวณทางขึ้นวิหารพระเทพวิทยาคมหรือว่าวิหารกลางน้ำก็เป็นที่จัดแสดงสิ่งเหล่านี้แล้วนะคะ
ก็สร้างความสนใจให้กับผู้คนที่ไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก
สำหรับการจัดพิธีที่วัดบ้านไร่ถือว่าเป็นไปอย่างเรียบง่ายตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณค่ะ
และทางวัดเองก็จะมีการชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
จัดคู่ขนานไปกับที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่ไม่สามารถเดินทางไปสถานที่จริงได้
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นตลอดทั้งวันวันนี้นะคะ
ประชาชนหลั่งไหลเข้ามาวางดอกไม้จันทร์หน้าสรีระสังขารหลวงพ่อคูณกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดคนก็เลยเดินทางกันไปเยอะนะคะ
โดยรอบสวดพระอภิษฐรรมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ประชาชนร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมจนแน่นล้นศูนย์ประชุมออกมาค่ะ
ทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองเก้าอี้ที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมเอาไว้ไม่พอสำหรับประชาชน
บางส่วนก็ต้องนั่งกันกับพื้นนะคะ
ขณะที่มีการสวดพระอภิษฐรรมเจ้าหน้าที่จะงดให้วางดอกไม้จันทร์
บริเวณช่องทางกึ่งกลางศูนย์ประชุม
อนุญาตให้วางดอกไม้จันทร์ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเท่านั้น
พร้อมขอความร่วมมืองดถ่ายรูปขณะวางดอกไม้จันทร์

นางสิริพรมังคลคิรีอายุหกสิบหกปี
ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครพนมก็บอกว่า
เดินไม่ค่อยสะดวกนะคะตัวเองต้องนั่งวิวแชร์
แต่ก็ขอให้ลูกสาวพามาวางดอกไม้จันทร์
และกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณไม่
ขนาดไหนก็จะมาค่ะแล้วก็จะนำคำสอนของหลวงพ่อไปใช้ในการดำเนินชีวิต
ส่วนการจราจรโดยรอบศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
วันนี้รถติดตลอดทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่เช้ามีงานขอนแก่นมาราธอนนานาชาติ
ก็ต้องใช้พื้นที่โดยรอบมหาวิทยาลัยในการจัดงาน
ทำให้การจราจรก็ยิ่งติดขัดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทำให้การใช้เวลาในการเดินทางมาที่ศูนย์ประชุมอาจจะนานหน่อยนะคะ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วก็มีงานเกษตรภาคอีสาน
จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นสามงานค่ะจัดขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ
ทำให้คนก็เดินทางไปค่อนข้างเยอะนะคะแต่ประชาชนก็ยังเดินทางไป
วางดอกไม้จันทร์ด้วยความศรัทธากันอย่างเนื่องแน่นค่ะ
คุณผู้ชมคะทางคณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นออกมายืนยัน
ในเรื่องของงบประมาณนะคะโดยเฉพาะงบประมาณในการสร้างเมนลอย
ประมาณสามล้านบาทเท่านั้นไม่ได้เกินงบประมาณที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้นะคะจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากชาปนสถานชั่วคราวหลังพุทธมณฑลอีสานค่ะ
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ใช้งบประมาณมากจนเกินไป
ในการก่อสร้างเมนลอยรูปนกหัสดีลิงครับ
ขณะที่บรรยากาศทั้งวันวันนี้เต็มไปด้วยประชาชนเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์อย่างต่อเนื่อง
เมื่อประมาณสามทุ่มที่ผ่านมานะครับหลังเจ้าหน้าที่ให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์จนครบทุกคนแล้ว
เคลียร์พื้นที่โดยรอบเมนลอยนกรูปนกหัสดีลิง
เพื่อให้นางรำเก้าสิบเก้าคนซ้อมใหญ่
เป็นการฟ้อนส่งสการหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

เพื่อแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ถือเป็นการซ้อมฟ้อนกับสถานที่จริงครั้งแรกนะครับ
โดยการฟ้อนส่งสการนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอน
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
หลังพิธีกรรมฆ่านกหัสดีลิงของนางศรีดาเสร็จสิ้น
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาวางดอกไม้จันทร์
วันนี้เนืองแน่นตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงค่ำเลยนะครับ
ใครที่มาช่วงค่ำก็จะได้เห็นการซ้อมขับนก
จะมีบทเพลงที่แต่งขึ้นมาเป็นพิเศษ
ขับร้องทำนองเพลงโคราชที่หลวงพระคุณชื่นชอบ
หัวตาหูปากนกก็จะขยับไปด้วย
ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชันชัยพันธองวิริยกุล
คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ชี้แจงเรื่องงบประมาณการก่อสร้างเมนลอยรูปนกหัสดีลิง
ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ทำเกินงบ
โดยแบ่งเป็น สาม ส่วนก็คืองบการจัดงานนะครับซึ่งตั้งไว้ สิบห้า ล้านบาท
ส่วนงบที่สร้างเมนลอยในส่วนของรูปนกหัสดีลิงนั้น
รวมถึงหุ่นปั้นต่างรวมแล้วประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทเท่านั้น
และส่วนสุดท้ายก็คือ แปดสิบสาม ล้านบาทเป็นการปรับพื้นที่ถมดิน
สร้างฐานสร้างสาราถาวรสามหลัง
โดยเฉพาะตัวฐานนั้นต้องทำให้แข็งแรง
เพราะว่าจะสร้างอนุสรสถานต่อไป
จึงเป็นงบคนละส่วนกันครับ

ตรงที่ผมพูดถึงตัวเลข สิบห้า กับ แปดสิบสาม

ตอนแรกเราตั้งใจจะจัดจะทำเมนเนี่ยสิบห้าล้าน

ว่าตัวเมนเนี่ย ประมาณน่าจะประมาณสัก สามจุดห้า ล้านนะครับ

ทำฐานรากต่างๆอย่างแข็งแรงเนี่ย
และพร้อมที่จะทำก่อสร้างสถานต่อไปเนี่ย
เราได้ใช้ค่าใช้จ่ายไปแล้วส่วนหนึ่ง

คณบดีคณะแพทยศาสตร์เปิดเผยด้วยนะครับว่าวันนี้ได้ทดลองเดินทางจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาที่ฌาปนสถานชั่วคราวใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงระยะทางแค่สิบแปดกิโลเมตรเท่านั้นเพราะว่ามีประชาชนมุ่งหน้ามาที่พุทธมณฑลอีสานจำนวนมากนะครับก็ยืนยันว่าจะเร่งแก้ปัญหาในส่วนนี้โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนั้นจะมีรถรับส่งประชา
ชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันคอยบริการครับ และสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณสามทุ่มจะมีการซ้อมขบวนเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกนะครับมาที่เมรุลอยรูปนกหัสดีลิงแห่งนี้เพื่อความพร้อมเพรียงให้มากที่สุดนั่นเองครับยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ ค่ะขอบคุณคุณยุธยาด้วยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามบรรยากาศได้ต่อเนื่องนะคะเรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่แล้วก็รายงานสดมาทุกวันเลยนะคะ